คุณผู้ชมคะคนเป็นพ่อเป็นแม่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก

เหมือนกับคุณแม่ท่านนี้ที่จังหวัดตรัง
ก็ยอมที่จะจ่ายเงินค่าเทอมแพง
ส่งลูกให้ไปเรียนในโรงเรียนเอกชน

แต่หนึ่งปีเนี่ยนะคะสังเกตมาตลอดเลยว่า
ทำไมลูกกลับมาบ้านมีรอยแผลเต็มตัว
ลูกก็บอกว่าล้มบ้างชนนั่นชนนี่บ้าง
แต่มารู้คือมีรอยกรีดที่ข้อมือที่แขน
ก็รู้ความจริงว่าตลอด๑ปีที่ผ่านมา
ลูกโดนเพื่อนข่มขู่มาตลอดเลย
จังหวัดตรังก็มีการโพสต์ข้อความ

หลังจากที่ส่งลูกลูกชายเรียนอยู่ชั้นม๒

ทีนี้โดนเพื่อนสามคนรุมทำร้าย
แล้วก็มีแผลกลับมาบ้านอยู่บ่อย
แต่พอถามลูกลูกก็จะบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ
เดินชนนั่นบ้างเดินชนนี่บ้าง
สุดท้ายได้แผลเป็นรอยกรีดมาเต็มแขน
ทีนี้คุณแม่ก็เลยรู้เลยค่ะว่าจริงแล้ว

แล้วก็เลยเข้าไปดูแชทข้อความในเฟซบุ๊ก

แล้วเขาก็มีการโพสต์ภาพบทสนทนาจากแชทด้วยนะคะ

ในอินบ็อกซ์เนี่ยมีการพูดคุยกันระหว่างเด็กชายมสองแล้วก็เพื่อน

อีกฝั่งก็บอกว่าถ้าไม่ตอบเจอกันตอนเช้า
เด็กผู้ชายก็ตอบไปบอกว่าพ่อเราไม่ให้

ทีนี้คู่กรณีก็เลยบอกว่าให้ไปขโมยมา
ก็คุยกันไว้แล้วไปขโมยมาเลย
เด็กน้องบอกว่าไม่เอาไม่ชอบขโมย ค่ะ

บอกถ้าไม่ยอมจะเอาเงินมาให้จะโดนรุมนะ

น้องก็บอกว่าพ่อเราบอกว่าไม่มีเงิน
คู่กรณีก็ยังยืนยันให้น้องไปขโมยมา

ถ้าไม่อยากโดนทำร้ายก็ไปขโมยเงินมาง่ายที่สุด
น้องบอกว่าไม่มีเงินจริงขโมยไม่ได้

ฝั่งคู่กรณีก็ถามอีกบอกว่าจะกลับวันไหน

เด็กผู้ชายผู้เสียหายน้องก็ยังบอกอีกว่าไม่มีเงิน
คู่กรณีถามอีกค่ะบอกว่าตอนนี้เงินมีกี่บาท
วันนั้นบอกมีสามร้อยเดี๋ยวจะเติมให้
น้องบอกว่ามีร้อยหนึ่ง
คู่กรณีก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องได้เงินห้าร้อย
แล้วก็ย้ำด้วยนะคะ บอกว่าต้องไปหาเงินให้ได้ อย่าให้โกรธนะ ค่ะ อ้อ
เด็กผู้ชายผู้เสียหายก็ยังยืนยันเหมือนเดิมบอกว่าขโมยไม่ได้จริง
คู่กรณีบอกว่ายังไงก็ต้องทำไปขโมยมาของใครก็ได้

เป็นภาพของคู่กรณีบอกว่าให้ไปขโมยเงินผู้เป็นยาย
แล้วบอกว่าจะให้จ่ายค่าบัตรที่โรงเรียน น้องบอกว่ายายไม่ให้
ฝั่งตรงข้ามบอกว่าไม่ให้ก็ตบยังไงก็ต้องได้สี่ร้อยจะซื้อลิง
ลิงก็น่าจะเป็นตัวละครในเกมเหมือนกัน
แล้วก็ภาพก็เนี่ยค่ะภาพสุดท้ายก็ยังเป็นการสนทนาแบบเดิม
คือขู่จะเอาเงินห้าร้อยบาทให้ได้
คือการขู่กันโชคทรัพย์คือถ้าไม่ได้ก็ต้องไปขโมยมาจากไหนก็ได้ด้วย
เนี่ยนะคะ นอกจากนี้ข้อความที่ทางผู้ปกครองเขาโพสต์เนี่ย
ระบุว่าทางโรงเรียนเองก็นิ่งดูดายมาตลอด
เหตุเกิดในห้องเรียนทั้งหมดเกือบหนึ่งปีแล้ว
พอขอพบผู้ปกครองคู่กรณีก็ไม่ยอมจนต้องขู่แจ้งความถึงได้คุยกัน
ผลสรุปแล้วนักเรียนทั้งสามคนโดนตีไปคนละที
และก็ทำงานจิตอาสาอีกเจ็ดวันค่ะ
มันชดเชยกับความรู้สึกที่เสียไปตลอดหนึ่งปีของเด็กได้ไหม
ที่ต้องไปโรงเรียนด้วยความกลัวทุกวัน
ต้องโดนเพื่อนรุมทำร้ายขู่เอาเงินมาตลอด
หลังจากโรงเรียนทำโทษไปแล้วเนี่ยเด็กยังกลับมาขู่อีก

ต้องเอาลูกออกจากโรงเรียนก่อนแม้ว่าจะไม่ใช่คนผิด

อันนี้เป็นข้อความที่คุณแม่โพสต์เนี่ยนะคะ
ก็คือเสียงหัวเราะของครูในโรงเรียนว่า
เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องเอาออกเลยหรือ
ทีนี้พอมีเรื่องแบบนี้นะคะไปดูความเคลื่อนไหว

บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โรงเรียนลงโทษแล้วก็สั่งพักการเรียนเด็กคู่กรณีแล้ว

ก็รู้สึกเสียใจที่เหตุการณ์ที่เกิด
เราก็ได้พยายามดำเนินการแล้วก็หาข้อมูลนะคะ
แล้วก็ถ้าสำหรับคู่กรณีที่ได้กระทำกับน้องทิว
เราก็ได้ทำโทษแล้วก็พักการเรียน
ช่วงหนึ่งที่เราคิดว่านำเข้ามาเป็นจิตอาสาคืออย่างน้อย
ครูหรือทางโรงเรียนได้ควบคุมช่วยคุณพ่อคุณแม่
โรงเรียนก็มีกระบวนการในการดำเนินการการทำโทษแต่ละขั้นไม่เหมือนกัน
ว่าในครั้งความผิดครั้งแรกกับความผิดของกรณีสองคนนี้
มันถึงจุดที่ว่าเด็กเขาจะต้องพักการเรียนแล้ว

เพิ่งมารู้ช่วงช่วงนี้แหละค่ะ

เป็นเด็กน่ารักซื่อ
ก็ขอขออภัยขอโทษนะที่นี้ด้วย
ที่โรงเรียนไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะดูแลบุตรหลานให้ปลอดภัย
อย่างที่ผู้ปกครองฝากความคาดหวังไว้กับทางโรงเรียน
ก็ขอกราบขอโทษด้วย

ทีนี้ก็ไปดูทางต้นสังกัดบ้าง
นายนิวรแสงวิสุทธิ์รักษาการศึกษาธิการจังหวัดตรัง
ก็บอกว่าได้รับรายงานจากทางโรงเรียนแล้วนะคะ
ได้รายงานไปยังเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
ส่งเสริมการศึกษาเอกชนเป็นการด่วน
ตามข้อเท็จจริงที่โรงเรียนรายงานมา
แล้วก็ยอมรับค่ะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้น
ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือในเด็กกลุ่มนี้ก็คือเด็กมันมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ แล้วก็
ในห้องเรียนเดียวกันในชั้นเดียวกัน แล้วก็ เอ่อเกิดปัญหายังไงอันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้รายละเอียด
เขาก็ไม่ทราบมาก่อน ทีนี้ก็เลยเพราะว่าเขาเขาลงเขาเขาก็ลงกันหนึ่งในกลุ่มของเขาเอง ทีนี้พอพอโรงเรียนรู้ก็ขณะนี้ก็ได้เรียกทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองมา เจรจาและก็มาตกลงกัน สุดท้ายก็เด็กที่ ฝ่ายที่
ข่มขู่เนี่ย ก็คือได้โรงเรียนได้ลงโทษ ไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้ไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เจ็ดวัน นะครับแล้วให้
การเรียนชั่วคราวนะครับ ส่วนเด็กที่โดนลงโทษขณะเด็กที่โดนขู่ก็ผู้ปกครองได้ย้ายออกไปแล้วนะครับ ก็ไปเรียน เพื่อแก้ปัญหาอย่าให้ได้เจอกันอีกนะครับขณะนี้ก็ทั้งสองรายก็ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายก็เข้า
โดยรักษาการศึกษาธิการจังหวัดตรังก็บอกนะคะ
บอกว่าโรงเรียนนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนเกรดเอของจังหวัดนะคะ
นักเรียนมีมากกว่า สองพัน คน
แล้วก็เป็นโรงเรียนของมูลนิธิของคาทอลิก
ฉะนั้นเรื่องของการให้ความสำคัญกับคุณธรรมจริยธรรม

แต่ก็ต้องยอมรับค่ะบอกว่าเด็กนักเรียนจำนวนมากเนี่ย
ระบบการดูแลเรื่องพฤติกรรมก็อาจจะยังทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นได้
โดยที่ทางโรงเรียนเองก็ไม่ทราบนะคะ